มีอีกหนึ่งคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกัน

เป็นคลิปของหญิงสาววัยรุ่นสองคนกำลังทะเลาะตบตีกัน
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปร่วมวงด้วย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นแหละ
เป็นแฟนของผู้หญิงสองคนนี้
คือผู้หญิงสองคนนี้เป็นทั้งแฟนใหม่และแฟนเก่าของผู้ชายคนนี้
แล้วผู้ชายเนี่ยก็ไปต่อยแฟนเก่าที่กำลังทำร้ายร่างกายกับแฟนใหม่อยู่

สังเกตผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินที่อยู่ด้านหลังนะครับ

ที่กำลังทะเลาะกันกับแฟนใหม่อยู่

จากกรณีที่โลกสังคมออนไลน์โลกโซเชียลแชร์คลิปความยาวประมาณ สอง นาทีกว่าๆ

กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงตบตีกัน

เข้าไปทำร้ายหญิงคู่กรณีจนบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านผือที่อุดร

หลังข่าวนี้ถูกนำเสนอออกไปก็มีความคืบหน้าเข้ามาแล้ว
นะครับเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนได้เรียกตัวนางสาวเอนะฮะ
นามสมมุติอายุ ยี่สิบ ปี กับนางสาวบีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นคู่กรณีที่มีเรื่อง
วิวาดกันรวมทั้งนายสมชายอันนี้ก็นามสมมุติเหมือนกันครับ
เป็นชายหนุ่มที่ไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงปรากฏในคลิปนี้
ก็ไปสอบปากคำทั้งสามคนสภาพฝ่ายหญิงโอ้โหคุณผู้ชม
บาดเจ็บสะบักสบอมทีเดียวฟกช้ำทั่วใบหน้าเลยนะฮะ
แรงผู้ชายนี่ นั่นสิแบบซัดเต็มแรงเลยเมื่อสักครู่นะครับ
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่านางสาวเอเนี่ยเคยเป็นแฟนเก่าของนายสมชาย
ส่วนนางสาวบีเขาก็เป็นแฟนใหม่ของนายสมชายอีกแล้วครับแล้วก็มีปากเสียงกันผ่านโลกออนไลน์
มีการเม้นทะเลาะกันไปมานะครับจนเกิดการนัดท้าตบตีกัน
โดยที่มีเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยคอยเดินทางไปเชียร์ พอถึงวันนัดหมายครับ
นายสมชายก็เดินทางไปด้วยเมื่อเห็นแฟนใหม่กำลังเพลี่ยงพล้ำ
คือกำลังสู้ไม่ได้แล้วก็เลยเข้าไปชกหน้าแฟนเก่าอย่างจังเข้าไป
และยอมรับว่าทำไปเพราะว่าเขาเมาอืมนะฮะดังนั้นครับ
พันธุ์ตำรวจโทองค์อาจประหลัดขวาสารวัตรสอบสวนจึงแจ้งข้อหาฝ่ายหญิง
ฐานทะเลาะวิวาทก็ปรับไปเพียงคนละห้าร้อยบาทนะครับส่วนนายสมชายถูกข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ไม่ถึงกับให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจโดยแฟนเก่า ใจดีด้วยไม่ติดใจเอาความนะฮะ
ก็ปรับนายสมชายไป สองพัน บาทครับส่วนกองเชียร์สี่คนโดนปรับไปคนละสี่ร้อยบาท
สุดท้ายก็แยกย้ายกันไป อืมสรุปแล้วเรื่องนี้ถ้าสมมุติมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
กองเชียร์ก็โดนนะคะโดยเฉพาะการปรบมือยุโยงเอาเลยเอาเลย